มาดูกรณีที่ปปชแจ้งข้อหาสสปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ข้อกล่าวหานะคะก็คือกรณีจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ
และกระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีครอบครองพื้นที่ป่าสงวนค่ะ
หลังจากผลการตรวจสอบเชิงลึกพบว่ามีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน

โดยเฉพาะรายการครอบครองที่ดินแปลงอื่น
และแปลงที่มีปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่
รวมไปถึงทรัพย์สินอื่นด้วยนะคะ
คือตามขั้นตอนเนี่ยทางปปชจะส่งหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาไปยังคุณปรินา
ให้มาชี้แจงข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวันนะคะ
ก็จะมาชี้แจงเองหรือส่งหนังสือมาก็ได้
โศกปปชบอกว่าถ้ามีมูล
ก็จะส่งคำร้องให้สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ถ้าสารประทับรับคำร้อง
นางสาวปรินาต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอตามกฎหมาย
แต่ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
แต่สุดท้ายแล้วถ้าสารตัดสินว่าผิด
สสปรินาเนี่ยพ้นตำแหน่ง นับตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ครับความผิดของการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามกฎหมาย
มีโทษเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
เป็นเวลาไม่เกินสิบปีขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล อืม
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีเจตนาไม่ชี้ช่องเบาะแสของรายการ
ทรัพย์สินนั้นนั้นก็จะมีความผิดอาญาด้วยนะคะความผิด
ทางอาญาจะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่ง
หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ว่าทางฝั่งของคุณปรินา
และทนายความเนี่ยบอกว่ายังไม่เห็นหนังสือนี้ยังเป็น
ทางการแล้วก็มีการตรวจสอบข้อกล่าวหาเบื้องต้นแล้วนะคะ
มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วจะรอดเธอบอกแบบนี้นะยืนยันว่า
เธอไม่ได้ลุกป่าตามที่ถูกกล่าวหาและยืนยันว่าเดี๋ยว
จะไปชี้แจงต่อปปชด้วยตัวเอง
พอมาเรื่องที่ดินเนี่ยยอมรับเลยว่าหนักใจมากจน
ทั้งคุณทศพลกับดรพัทรมนต์เนี่ยเข้ามาช่วย
เหลือนะคะโดยทางพลเอกประวิทย์เนี่ยได้มอบให้อ่า
ท่านทั้งสองมาช่วยดูแลในเรื่องข้อกฎหมายเพราะดิ
ฉันไม่รู้เรื่องกฎหมายป่าไม้กฎหมายสอบประกอบ
ดิฉันไม่มีความรู้ตรงนั้นจริงก็ตั้งแต่เกิดมา
ฉันก็ไม่เคยทำผิดกฎหมายอะไรเลยนะคะ

ดิฉันก็พร้อมที่จะไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
หรือชี้แจงให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น
ก็เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะครับ